แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นคนดวงดีดวงเห็ง

แต่หนูน้อยคนนี้ดิฉันไม่เข้าใจเหมือนกันนะ

แต่ทำไมหนูเขาดีใจจังเลยไปดูกันค่ะ

ไม่ถูก
เก้าศูนย์สองห้า

หมดเกลี้ยง ไม่ถูกเลยอะ

ลูกค้าคุณแม่เขาพูดว่าไม่ถูก

สะใจขนาดนี้คะลูก

คุณแม่บอกที่พูดเนี่ยไม่ถูกนะ
ทำไมลูกถึงขำแม่ขนาดนี้นะคะ
คลิปนี้เนี่ยนะคะคุณแม่เขาถ่ายไว้แล้วก็

ตรวจใบไหนก็ไม่ถูกใบนี้ก็ไม่ถูก
ใบนั้นก็ไม่ถูกอันนี้ก็ยังไม่ถูกอีก
จนแล้วจนเล่าจนใบสุดท้าย

ซื้อหลายใบหมดไปหลายบาทยังไม่ถูก
ซื้อไปซื้อมาไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูกอะ
เจอลูกหัวเราะแบบนี้ เห็นลูกอยู่กับลูกก็มีความสุขไปหายเครียดกันไป
นะคะอยากจะโหลดเสียงหัวเราะของน้องเขา ใส่โทรศัพท์เอาไว้เหมือนกันนะคุณนะ เวลาเครียดแล้วเปิดฟังจะได้ขำกันไป เออ ครับ
หรือว่านี่อาจจะเป็นการปลอบอกปลอบใจ

ถึงคุณแม่จะเสียใจแต่ไม่เป็นไร
ยิ้มเข้าไว้โลกของเราจะได้สดใสนะแม่นะ

ที่เราสามคนก็อยากจะนำมาฝากคุณผู้ชมที่
ไม่ถูกไม่ถูกนั่นก็ไม่ถูกนี่ก็ไม่ถูก
เห็นคลิปนี้แล้วจะได้มีรอยยิ้มไปพร้อมกับเรานะคะ
เพราะว่าเราก็ไม่ถูก

ไม่ถูก ไม่ถูกหนักเลย คนนี้เขาหนักหน่วงกับบางสิ่งบางอย่าง นั่นแหละ คน เรามันมีความหวังก็ได้หวังกันไปส่วนดิฉันนั้น ใช่ ค่ะเป็นคนตั้งใจจัง จริงจัง
ไม่ถูกรางวัลไม่เป็นอะไรขอแค่เป็นคนที่ถูกใจคุณผู้ชมก็พอแล้ว ใช่แล้ว